อีกหนึ่งข่าวค่ะ ต้องบอกว่าคนที่ติดตามเรื่องราวเทคโนโลยีมากมาย
หรือว่าคนธรรมดาโหต้องบอกว่าทุกคนเลยดีกว่า

อยากจะวิ่งไปเจอไปถ่ายรูปกัน
ปีหน้าถ้าสบโอกาสอาจจะมาเยือนประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม

นี่ไงเห็นภาพ นี้แล้ว ครั้ง คราวด้วยไหม เออ
มาบ้างแต่ว่าอันนี้อาจจะมาแบบในการเป็นทางการ
มาพูดกันใช่ไหมคะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่สำคัญ

พลอากาศเอกประจินจันตองค่ะรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็มีคณะนักธุรกิจของอเมริกากว่า ยี่สิบ บริษัทชั้นนำ
จากหลายสาขานะคะทางด้านเหมืองแร่พลังงาน
การเงินการตลาดสุขภาพแล้วก็แน่นอนภาพคนนี้นะคะ
พลอากาศเอกประจินนะคะก็เชิญชวนนายมาร์ค
มาเยือนประเทศไทยในช่วงต้นปีหน้า
ก็ตอบรับว่าถ้ามีโอกาสก็ยินดีมาเยือนตามคำเชิญค่ะ

ก็ยืนยันต่อที่ประชุมว่าประเทศไทยเนี่ย
ยังคงเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย
แล้วก็การปฏิรูปประเทศอย่างรอบด้าน
โดยเฉพาะกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจใหม่ของไทย
ที่เรียกว่าประเทศไทย สี่จุดศูนย์
ที่จะช่วยให้ไทยพร้อมรับกับความท้าทายใหม่
รวมทั้งใช้ประโยชน์จากโอกาสใหม่ที่จะเกิดขึ้น
ให้หลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางค่ะ
โดยได้ลงทุนในฉายเคเบิลใต้น้ำยายแก้ว
ที่จะเชื่อมโยงประเทศไทยกับอินเทอร์เน็ตโดยตรงนะคะ
ซึ่งจะช่วยให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลของอาเซียน
แล้วก็มีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ต
ครอบคลุมทั่วประเทศไปยังหมู่บ้านในพื้นที่ชนบท
ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนสามารถทำการค้าขายได้แบบ
จะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ